แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถานที่ยอดฮิตที่ส่วนใหญ่เข้าไปเพื่อคลายร้อนกันเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ลงใต้ไปทะเล
ที่นราธิวาสไม่ต้องไปเที่ยวทะเลหรอกมีนี่แม่น้ำที่น่าสนใจ
เขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่คนเข้าไปกันเยอะมากเลยครับ
นี่เลยแม่น้ำโกลกอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ช่วงหน้าแรงแบบนี้น้ำในแม่น้ำก็ค่อยที่จะแห้งเหือดลงไป
แต่พอแห้งเหือดแบบนี้มันเป็นโอกาสที่ดี
เพราะว่ามันจะเกิดเกาะกลางเนินทราย
ผุดขึ้นมาที่บริเวณกลางและริมสองฝากฝั่งของแม่น้ำ
ทำให้ชาวบ้านแล้วก็คนในพื้นที่ครับเขาพลิกวิกฤตนี้ให้กลายเป็นโอกาส
นี่เลยนำอาหารมาขายเปิดพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่มันซะเลย
มีอะไรให้ทานกันบ้างแน่นอนร้อนอย่างนี้ก็ต้องมีลูกชิ้นทอด
ร้อนต้องกินลูกชิ้นทอดแบบร้อนต้องเป่าก่อน คือ
กินลูกชิ้นทอดแล้วมันก็เพิดเพลินแต่ถ้าจะช่วยให้คลายร้อนจริงก็ต้องไอศครีม
น้ำแข็งใส น้ำต่างจัดไปเลยครับมีให้ทานเยอะแยะมากมายนะครับ
แล้วพื้นที่ตรงนี้นะเขามีการปรับเปลี่ยนบริเวณริมแม่น้ำโกลกเนี่ย
ให้มันพอดิบพอดีกับนักท่องเที่ยวที่มาคือจะมีเต็นต์ต่าง
มีที่นั่งโต๊ะเก้าอี้ที่เขาจัดเอาไว้อารมณ์คล้ายเหมือนไปบริเวณชายหาด
อ๋อเหมือนเป็นเต็นท์ผ้าใบบ้างเอ่ยมีพื้นที่ให้ปูเสือนั่งก็ว่ากันไป
ห่วงยางก็มีให้เช่า เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปแต่ตัวจริง ค่ะ

ก็ไปกันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าแต่ละวันนะจะมีนักท่องเที่ยว
ไปกันเยอะประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน
มีทั้งคนไทยคนมาเลเซียมานั่งชมวิว
แล้วก็ดู น้องๆ หนูๆเล่นน้ำในนี้มาเที่ยวกัน อะนะ
ให้มันคลายร้อนคนเยอะครับคนเยอะ
ใครอยากจะไปลองไปกันได้นะครับ
จังหวัดนราธิวาส
จริงแล้วเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็ไม่ต้องน่าเป็นห่วงมาก
เพราะว่ามีห่วงยางแล้วก็น้ำมันค่อนข้างตื้นมาก
ก็จะเห็นว่าเด็กยืนเนี่ยยังไม่พ้นเข่า

นอนไง คุณลงไปนอนแล้วน้ำมันก็ปิด
คือตัวใหญ่มากน้ำมันก็เลยเอ่อท่วมอะไรไปหมดค่ะ
น้ำนี่ไหลออกข้างหมด เหมือน
เวลาเราโดดลงแบบสระนะ

คืออย่างนี้น้องใบตองเวลาเราไปเจอแหล่งน้ำเนี่ย
เวลาเราไปนอนเอหลังสบายมันก็สบายจิตสบายใจ
น้ำเนี่ยโอ้โหเข้าหูเข้าหมูกเต็มไปหมด
คือเรื่องของแหล่งน้ำนี่ต้องถามคุณชนะจริงนะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญผู้รู้จริงมีคุณผู้ชมบอกว่าจะจูงคุณชนะไปสวนสัตว์ด้วยนะ
โอ้ไปหาเพื่อน
นัดกันไว้ที่นั่น ไม่ได้เจอกันนาน